อาจจะเป็นประเด็นของคุณแม่ค่อนข้างมากหน่อยนะคะ

เอาล่ะเอาอย่างนี้นะคะเราคุยกันในวันที่เราไม่รู้ว่าใครคือคนผิดนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติจะสงสัยก็ขอสงสัยทั้งหมด
แต่เราไม่ลืมนะคะว่าเป็นความสูญเสียของครอบครัว
ดูแม่ไม่เสียใจที่ที่น้องจากไป
อันนี้เป็นคำที่น่าจะได้ยินอยู่ค่อนข้างมาก
การแสดงออกผ่านสีหน้าการแสดงออกผ่านการกระทำ
การแสดงออกผ่านการเขียนผ่านโซเชียลมีเดีย
ทำไมแม่แม่ถึงแสดงออกแบบนั้นให้คนเข้าใจอย่างนั้นได้คะ
กว่าแม่จะได้ออกสื่อกว่าแม่จะได้ให้ช่องทีวีถ่าย

แม่ก็ไม่ได้มานั่งเสียใจออกทีวีหรอกค่ะ
คือมันสามสี่วันที่กว่าจะเจอน้องมันก็แย่พอแล้ว
แล้วเราควรจะทำใจแล้วก็รีบหาน้อง
แล้วถึงวันที่น้องพบศพน้องน่ะ
ตอนเย็นคือเราจะไปทำพิธีกัน
แล้วอีก มันชุนละมุนค่ะแขกเยอะแขกมาตลอดเราต้องรับ แล้วก็มันมี
เราจะร้องไห้ ตำรวจจะต้องสอบเราตลอด

วันหนึ่งวันหนึ่งทีละสามสี่ชั่วโมง
ก็ไม่ได้ค่อยปล่อยให้เรามาออกสื่อมาร้องไห้หรือว่าไปตามหาน้อง

ทั้งพ่อทั้งแม่ใช่ไหมคะมีคำอธิบายไหมคะ
ว่าทำไมเจอรองเท้าแม่ไม่ขึ้นไปอ่าทำไมให้ลุงเป็นคนอะ
เจอรองเท้าก่อนเจอรองเท้าก่อนตอนแรกก่อนจะเจอรองเท้า
คือก่อนจะมีคนมายืนยันว่านี่รองเท้าน้องนะเพราะว่าเอารูปให้ให้ยายตุ๋นดูนะ
เรากำลังจะขึ้นรถไปทำพิธีถวายรูปปั้นวัวควายแล้วก็ไก่เป็น
เพราะว่ามีคนมีร่างทรงคนนึงบอกกับญาติเราว่าถ้าทำพิธีนี้จะมีคนเอาน้องมาส่งตรงทางโค้งนอกหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโล
ถ้าทำพิธีนี้แล้วจะได้น้องคืนหนึ่งทุ่มตรง แล้วพอเรากำลังจะขึ้นรถเอาของไปเส้นไหว้น่ะ
ยายตุ๋นก็มาพอดีแล้วก็เลยได้ดูรูปรองเท้าน้องว่าเออยายยืนยันว่าใช่คู่นี้จริงจริง
คือในใจเราคือจะได้ลูกคืนแล้วจะได้ลูกคืนแล้วไอ้คำทำนายนี้มันมันดูเหมือนจะจริง
แล้วก็รีบขึ้นรถแล้วก็ไปถวายตามที่ตั้งใจไว้พอกลับมา
กลับมายังไม่ได้ถึงบ้านเลยก็เห็นคนวิ่งกูขึ้นทางทางซอยตรงสวนมันยายรองค่ะ
อืม เราก็คิดว่าได้น้องแน่แล้วได้น้องแน่แล้วเจอแล้วแน่แน่
แล้ว เราก็ไปยืนอยู่ตรงที่เจ้าหน้าที่อุทยานเขาจะมีวอลติดอยู่ตรงอก
แล้วเสียงวอก็บอกว่าเจอน้องแล้วเจอตัวเด็กแล้วค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าเขาก็กดกดอะไรให้มันหายไปให้เสียงมันขาดขาดอะ
แล้วเราก็มานั่งรอที่บ้านยายบอกว่าไม่ต้องไปไม่ต้องไปลูกไม่ต้องไป
ไปก็ไม่ไหวเดี๋ยวเขาจะหามลูกลงมาอีกไม่ไหวนะไม่ไหว
คือร่างกายเราจริงตอนนั้นมันไม่ไหวแล้วจริงสามสี่วันที่ผ่านมาคือ
เราไม่ได้กินข้าวกินน้ำกันเลย ตั้งแต่วันที่สิบสามสิบสี่นี่คือหมอจะมาอยู่ที่บ้านเราเลย
มาดูแลเราให้ให้เรากินเกลือแร่ตลอดเพราะว่าเราไม่ได้กินข้าวกินน้ำ
แล้วตากับยายก็บอกไม่ต้องไปแล้ว พ่ออาชิแม่อาชิน่ะที่เป็นลูกลูกบุญธรรมของเราก็บอกไม่ต้องนะ
อาชีจะขึ้นไปอยู่ไม่ต้องไปหรอกแม่มารออยู่ที่บ้านเดี๋ยวเขาจะอุ้มน้องมา
เราจะได้กอดน้องกันแล้วแล้วเราก็มานั่งรอที่บ้าน
พอนั่งรอที่บ้านพ่อเขาเกิดสงสัยก็เลยแบบร้อนใจก็เลยโทรไปถามเพื่อนที่อยู่ข้างบน
เพราะว่ารู้ว่าเพื่อนไป แล้วคือเพื่อนเขาก็บอกว่า บอกว่าให้ทำใจ
น้องไม่อยู่แล้วนะ ก็เป็นอย่างในข่าวค่ะ
จังหวะตอนที่มีคนบอก มันมันมีเฮือกของความเป็นแม่ไหมคะ
ที่ มันต้องไปเองมันจะไม่รอเขาพามา
มันจะต้องไปหาลูกเองอะ ตอนนั้นคือไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นค่ะ
เพราะว่าเราหาน้องมาหลายวันแล้วไม่รู้ว่าจะเจอจริงหรือเปล่า
คือตอนนั้นไอ้คำทำนายนั้นตอนนั้นแม่เชื่อคำทำนาย
เพราะว่ามีคนมายืนยันแล้วว่านี่รองเท้าน้อง
แล้วก็ต้องรีบไปแล้วแหละจะต้องได้เจอแน่นอน
เราต้องรีบไปทำอันนี้ดูเหมือนมันจะจริง
ไม่ได้คิดเรื่องขึ้นเขาเขาจริงเลยตอบตรงเลย
แล้วแม่ก็คิดว่าสามสี่วัน เราก็ไม่คิดว่าลูกเราตาย
ค่ะเราไม่ได้คิดเลยว่าลูกเราตาย เราคิดว่าลูกเราต้องกลับมาเป็นเป็น
ตอนนั้น แต่ไม่ว่าจะกลับมาแบบ เป็นยังมีลมหายใจ
แต่อันนี้ลองคิดแทนคนที่สงสัยนะคะ เขาก็คาดหวังว่าพ่อกับแม่จะไม่รอนะ
ต้องไปหาลูกด้วยตัวเองคุณพ่อตอบว่าไงดีคะ
เพราะว่ายายกับตาก็ห้ามไว้เพราะว่า เราก็จะไปอยู่ครับ เราก็จะไปอยู่
เราจะไปแล้วยายกับตาบอกดึงไว้ไม่ต้องไปหรอกลูกไม่ต้องไปหรอก
นี่มีคนตั้งเยอะแยะเขาจะขึ้นไปเอามาให้อยู่จะได้เจอชมพู่แล้ว
นี่ถ้าไปไม่รู้จะได้หามเรามาหรือเปล่าคือตอนนั้นคือจริงเลย
ตอนนั้น สรุปถูกไหมคะคือคุณพ่อคุณแม่กำลังอธิบายว่า
ที่ไม่ขึ้นไปเพราะตากับยายห้ามไว้
เราก็จะไปอยู่ค่ะแต่ตากับยายก็ห้ามไว้ก็เลยฟัง
จะได้กอดลูกแล้วความความคิดของเราคือลูกยังอยู่
ถึงลูกยังอยู่แม่ก็จะรอให้ลูกเป็นคนที่ให้คนอื่นพามาหาแทนที่เราจะไปหาลูกเหรอคะ

แล้วก็เดินแบบช่วงแรกเราเราเชื่อหมอทรงหมอธรรมมาทำพิธี
มีแต่คนเรียกว่ามาจุดทูปตรงนี้จุดทูปตรงนั้น
เรียกตลอดทั้งวันทั้งสามสี่วัน
พอมาเจอว่าลูกเราตายเราถึงไม่เชื่อ

ทำไมเอาความสงสัยคนหลายคน

ในส่วนที่พ่อกับแม่ควรจะเป็นคนดำเนินการเองคะ
ความจริงคือเราไม่ได้ให้ลุงพลดำเนินการทุกอย่างหรอกค่ะ
เอาจริงแม่ให้ลุงพลทำคือ
อันนี้แม่ให้ลุงพลทำจริงคือพาน้องไปผ่าศพครั้งสุดท้ายค่ะ

เพราะว่าตอนนั้นคือตำรวจก็มาสอบเรา
ทีมตำรวจลงมาแล้วค่ะตำรวจที่แบบว่าไม่ใช่ตำรวจมุกดาหารมาแล้วมาสอบเราทุกวัน แม่ก็เข้าใจว่าตอน
เป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเหมือนกันแล้วเขาสอบเราทุกวัน
ละหลายชั่วโมงแม่ก็อยากให้ด้วยความที่ว่าลูกเราตายแบบนี้
แม่ก็อยากให้ข้อมูลกับตำรวจมากที่สุดอยากให้มันเร็ว
แล้วก็เลยให้ลุงพลอะพาน้องไป คือตอนที่ตำรวจมาเอาศพน้องไปน่ะ
แม่ก็ปลุกทุกคนไม่ใช่ปลุกแค่ลุงพลทุกคนทุกคนลุกมาเร็ว
คนที่อยู่ในบ้านเป็นญาติแม่ที่มานอนด้วยกัน
ให้มาช่วยยกโรงน้องขึ้นรถรถตู้แล้วตำรวจก็บอกว่า
มีใครจะไปไหมพ่อกับแม่ว่างไหมแล้วตำรวจภาคสี่ก็มารออยู่
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปตอบคำถามด้วย การที่ทำศพน้อง
ที่คนอื่นอาจจะมองว่าเร็วแล้วก็มีการเผาเสื้อผ้าจำนวนมาก
นี่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรคะ เผาเสื้อผ้าจำนวนมาก
รวมทั้งของใช้ต่างที่นอนน้องด้วย
คือมันเป็นประเพณีของบ้านเราค่ะระแวกนั้นหมู่บ้านระแวกนั้น
ไม่ใช่แค่บ้านเราบ้านเดียวนะไม่ใช่แค่หมู่บ้านกอก
คือหมู่บ้านแถวนั้นเขาก็จะทำแบบนี้กันเวลามีคนตาย
ข้าวของเครื่องใช้ต่างคือจะเผาให้ไปจะเหลือไว้เฉพาะอันที่อยากเก็บไว้เป็นที่ละลึก
หรือว่าของรักอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่แม่แม่กับพ่อไม่มีใคร
สะกิดเตือนใครเหรอคะว่า ควรจะเก็บไว้ก่อนไหมเรายังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดเลย
อย่างน้อยเก็บเอาไว้ก่อนเพื่อเป็นหลักฐานไหมหรือเก็บไว้เป็นความทรงจำของลูกเราไหม
ไม่ค่ะจะมีแต่ยายยายบอกว่าเพราะว่าเสื้อผ้าข้าวของที่เราที่เก็บน่ะ
ไม่ใช่ว่าเราเก็บวันที่เราไปโรงพยาบาลตอนที่ว่าพบศพน้องวันที่สิบสี่
พวกญาติญาติต่างก็จะเก็บข้าวของเก็บอะไรให้สะอาดเพื่อที่จะเตรียมทำพิธีต่างๆรับแขก
คือมีมีคนอื่นเก็บให้เราทั้งหมดแล้วเราก็ไม่รู้ว่า
ในถุงนั้นมันมีเสื้อผ้าแบบไหนบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้เก็บเอง
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บหมดเพราะยายบอกว่าเหลือไว้ให้ดูต่างหน้าบ้างนะ
อืมก็มีอยู่ค่ะก็เหลืออยู่คุณพ่อมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
แล้ว ผมอยากถามว่า ผมอยากเอาคืน ถามคืนว่าลุงพลแล้ว
ผมอยากถามคืนว่าแล้วไทม์ไลน์ลุงพลนะ ทำไมไม่ตอบให้ชัดเจน
ของพ่อชัดแล้ววันนี้ ของผมให้ชัดแล้วครับ
ผมมีพยานแล้วก็มีวัตถุพยานที่มีโทรศัพท์ด้วย
คือประเด็นที่คุณพ่อพูดขึ้นมารอบนี้เนี่ยคือจะบอกว่าคือ
เอาอย่างนี้นะคะถ้าเราเทียบแค่สองคนนะยังไม่รวมคนอื่นอีก

เทียบแค่สองคนซึ่งเป็นคนในเนี่ย
พ่อกำลังจะถามว่าของพ่อชัดแล้วมีพยาน